เป็นเรื่องราวดีเข้าวัดทำบุญกันไป

แล้วก็พี่ท็อฟฟี่สามบาทห้าสิบ

คือเมื่อวานเนี่ยทั้งคู่เนี่ยเขาเดินทางไปทำบุญแล้วก็บวงสวงที่โบสถ์นะคะที่วัดพไทยรวมพลจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ซึ่งก็เป็นอุโบสถที่พี่ส้มเช้งแล้วก็พี่ท็อฟฟี่นะคะพร้อมเหล่ากรยานมิตรแฟนรายการเนี่ยเขาร่วมกันทำบุญ
ร่วมสร้างกันมาจนเสร็จสมบูรณ์คุณผู้ชม
แล้วระหว่างที่ทำพิธีมงคลอยู่นั้นค่ะคุณสังเกตดีนะเกิดพระอาทิตย์ทรงกรดนี่ไง
กล่าวนะคุณไม่ได้บุญนะเนี่ย กล่าวในใจไปแล้ว ไม่ทันแล้วอะ
งานบุญแบบนี้ค่ะแน่นอนว่ามันก็ต้องมีเรื่องของตัวเลข
มาฝากเป็นธรรมเนียมแล้วนะเพราะว่าพี่ท็อฟฟี่เนี่ย
เหล่าแฟนคลับไปส่องขันน้ำมนต์คุณเห็นเลขอะไร
คุณพลอยคุณขวัญน้ำตาเทียนสีเหลืองแบบนี้
สองมาแล้วอีกหนึ่งตัวเจ็ดเหมือนจะมีเลขเจ็ดด้วย
ตาดีจริงดิฉันยังมองไม่ออกเลยนะคุณผู้ชม

เอาเป็นว่าเลขอะไรก็แล้วแต่คุณจะมองแล้วกันนะคะ
ไปต่อค่ะอนุโมทนาบุญกันต่อเนื่องเลยกับสองสาวสวยสายบุญ
แม่ฮายอภพรนะคะแล้วก็พี่อำพรแหวนเพชร
พี่อำพรเดินทางไปสายอีสานใช่ไหม
ไปไหว้ขอพรพ่อปู่พญานาคที่คำชโนธอุดรธานี
คุณผู้ชมแม่ฮายอภพรของเรา
ไม่พลาดที่จะไปร่วมเส้นทางสายบุญในครั้งนี้ด้วย

ประมาณหลาย มีความยากลำบากนะ

แกก็พากไปด้วยว่าแกไปทำอะไรมานะ
ไปกันเลยค่ะไปที่พระธาตุล่านอง
หรือว่าพระธาตุกลางน้ำนั่นเองนะคะ
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำหนองคายค่ะ
หลายคนให้ความเคารพสัทธากันมาก
ฮายแล้วก็พี่อำพรลงเรือไปร่วมพิธี

เป็นการขอขมากรรมร่วมกับชาวคณะอีกสามสิบกว่าคนนะฮะ
แล้วก่อนจะลอยได้เนี่ยนะคุณดูบรรยากาศ
ต้องนั่งเรือวนรอบพระธาตุที่โผล่ขึ้นมากลางน้ำ
คุณเห็นไหมนั่นกลางน้ำนั่นคือพระธาตุนะ
โผล่ขึ้นมาใช่อัศจรรย์ใจดี
วนกันเนี่ยสามรอบแล้วก็เกิดเรื่องน่าเหลือเชื่อขึ้น อะไรอะ

เขาบอกว่าระหว่างที่หลวงพ่อทำพิธีสวดอยู่นั้น

ที่ถือถาดดอกบัวอยู่ในคุณดูดีนะ
มีอาการร้องไห้ขึ้นมาแบบหยุดไม่ได้
ซึ่งพี่อำพรเองก็บอกเหตุผลไม่ได้ว่าร้องทำไม
ฮายก็เลยไปนั่งใกล้คอยปลอบพี่อำพรเอาไว้นะคะ
แล้วพอเคลื่อนเรือเข้าใกล้พระธาตุมากขึ้น
กระแสน้ำมันแรงขึ้นเลย
ไหลวนหมุนเป็นวงกลมค่ะ
แม่ฮายบอกว่าอุ๊ยงงเหมือนกันคุณดูคุณดู

ฮายและชาวคณะก็ปล่อยปลาลงสู่แม่น้ำด้วยค่ะ
เห็นบอกว่ารอบนี้นะซื้อปลาไปปล่อยหมื่นกว่าตัว

ขอให้มีความสุขทั่วหน้าไปกับแม่ฮายแล้วก็แม่อำพรด้วย
นะวันอื่นนะมันไม่วน
แต่พอแม่ฮาย ไปแม่อำ พรไป ลอยบัวเสร็จเราก็ปล่อย
น้ำมันวนอยู่ตรงเรือคุณผู้ชมค่ะ

ส่วนร้องไห้แบบว่ามันบอกอาการไม่ได้จริงนะ

ไม่เจอกับตัวเขาบอกว่าจะไม่รู้ความรู้สึกนี้หรอก

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ใช่ค่ะ